มาดูความเห็นจากฝากฝั่งการเมืองเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายคุมสื่อกันหน่อยนะคะ

สนับสนุนให้รัฐบาลพูดคุยกับตัวแทนองค์กรสื่อมวลชน
เพื่อจะหาทางออกร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายควบคุมสื่อ

ก็เรียกร้องให้ยกเลิกการส่งตัวแทนภาครัฐเข้าไปนั่งอยู่ในกรรมการวิชาชีพสื่อมวลชนแห่งชาติ
เพื่อให้ทางสื่อนั้นมีเสรีภาพอย่างแท้จริงค่ะ
นายองค์อาจคล้ามภัยบูลรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
กล่าวถึงร่างพระราชบัญญัติการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน ที่สปทเตรียมส่งไปยังรัฐบาล
โดยเห็นว่าควรมีการพูดคุยกันระหว่างตัวแทนรัฐบาลและตัวแทนองค์กรสื่อ
เพื่อจะหาทางออกร่วมกันในเรื่องดังกล่าว
ร่างกฎหมายส่งมาถึงรัฐบาล
ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ว่าจะดำเนินการอย่างไร
โดยมี สาม แนวทางที่สามารถทำได้
ก็คือผลักดันให้ร่างกฎหมายมีผลบังคับใช้
ยุติการพิจารณาหรือเสนอร่างกฎหมายฉบับใหม่เข้าไปแทน
นายองอาจเชื่อว่ารัฐบาลจะเลือกแนวทางที่เหมาะที่สุดสำหรับสังคมส่วนรวม
และตัดสินใจบนพื้นฐานของการมองเห็นปัญหาและหาทางออกร่วมกันระหว่างรัฐบาลกับสื่อ
เพื่อไม่ให้กลายเป็นชนวนความขัดแย้งอีกเรื่องของสังคมไทยค่ะ
ด้านนายอนุสรเอี่ยมสะอาดรักษาการรองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า
รัฐบาลและสปทควรเปิดใจรับฟังความเห็นจากสังคม
สำหรับพักเพื่อไทยมีความเห็นว่าเสรีภาพของสื่อเป็นสิ่งสำคัญ
และเป็นปัจจัยชี้วัดความเป็นประชาธิปไตยของประเทศ
ที่ผ่านมาสื่อก็อยู่ภายใต้กฎหมายต่างเหมือนบุคคลทั่วไป
ดังนั้นจึงขอเรียกร้องให้ยกเลิกการส่งตัวแทนรัฐเข้าไปนั่งควบคุมสื่อ
ปล่อยให้สื่อควบคุมกันเองเหมือนสภาธนายความ
เพื่อให้สื่อมีเสรีภาพในการทำงานอย่างเต็มที่
เพราะเสรีภาพของสื่อก็เหมือนกับเสรีภาพของประชาชนค่ะ